คุณผู้ชมครับเรื่องของการที่มีการพบพวงไข่ไก่คล้ายของปลอม
ในพื้นที่บ้านปัวนาคพัฒนาอำเภอเชียงคำจังหวัดพยาวนะครับ
ชาวบ้านเขาเอาพวงไข่ออกมาให้ดู
บอกว่าเอ๊ะทำไมสีมันเนียนจังมันไม่มีเส้นเลือดเลย
ใช่ค่ะแล้วมันแบบเอ๊ะกินไปจะเป็นอะไรหรือเปล่า
ลองเอาไปบี้ดูทำไมมันแข็งเหมือนแบบพลาสติก
ทำปลอมทำเทียมขึ้นมาหรือเปล่านะครับ

บริษัทผลิตไข่พวงออกมายืนยันว่าเป็นของแท้แน่นอน
ไข่พวงไม่ได้ปลอมกันง่าย

แต่ที่เห็นว่าคุณภาพอาจจะแบบว่าไม่ค่อยดี
เพราะว่าตัวเนื้อไข่มันแข็ง
หรือว่ามันไม่มีเส้นเลือดเลยทำไมมันเนียนเหลือเกินนะครับ
เขาบอกว่าอาจจะรักษาคุณภาพด้วยความร้อน
ทำให้มีสีผิดปกติไปนะฮะ
โดยแม่ค้าเครื่องในไก่ในพื้นที่บอกว่า

เป็นการลวกส่งมาจากต้นทางก็คือทางกรุงเทพ
เพราะจะต้องใช้เวลานานในการส่งสินค้า
อีกทั้งยังกลัวว่าสินค้าจะเน่าเสียหาย
จึงใช้วิธีลวกให้สุกก่อน

ดังนั้นผู้ที่ซื้อเครื่องในไก่ไป
ขอให้สบายใจได้ว่าเครื่องในไก่ที่ถูกซื้อไปนั้น

ถ้าจะส่งให้สดเดี๋ยวมันจะไม่ถึงมือผู้บริโภค
หรือไม่ถึงมือคนที่จะไปซื้อไปทำอาหารต่อนะครับ

ยังบริษัทผู้ผลิตสินค้าบรายนี้

การลวกด้วยความร้อนให้สุกพอประมาณอยู่แล้ว

และยังเป็นการยืดอายุของสินค้า

ขอยืนยันว่าพวงไข่ไก่ดังกล่าวเป็นของจริง

ถ้าทำปลอมอาจจะมีต้นทุนสูงกว่า

และอาจเสี่ยงต่อความผิดทางกฎหมายอีกด้วยนะครับ

เวลาที่มีเรื่องที่ต้องถามส่วนใหญ่เราก็
อาจารย์เจต อาจารย์เจษฎาเด่นดวงบริพันธ์อาจารย์ภาควิชาชีววิทยา

พวงไข่ที่พบนั้นคือไข่ของไก่ในสภาพที่แม่ไก่
ยังไม่ได้สร้างเปลือกแข็งหุ้มจนเป็นไข่ไก่
และอาจจะเกิดจากความผิดปกติของทรงรูปไข่
อาจจะดูแบนไม่กลมก็ได้
อย่างที่ควรจะกลมเขาบอกอย่างนี้
อย่างที่ควรจะกลมมันอาจจะไม่กลมบ้างนะครับ

ทั้งนี้ยังแนะควรทำการศึกษาและอบรมให้ความรู้

ทางบริษัทผู้ผลิตเขาออกมายืนยันแบบนี้นะครับ